อดีตขบวนการล่าช้างป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ
ก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีถึงวิธีการที่เขาล่าช้างป่า
เพื่อที่จะมาสวมตัวรูปภัณฑ์เนี่ยนะคะ
บอกว่ามีการร่วมมือกับข้าราชการในการออกใบเคลื่อนย้ายช้าง

กาญจนบุรีที่สุรินที่จังหวัดประจวบคิริคัน
เพราะฉะนั้นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
คุณสรอัตรวิรังศรีอรุณลงพื้นที่ไปหาคำตอบเรื่องนี้

ชายคนนี้คือหนึ่งในขบวนการล่าช้างป่า
ซึ่งเมื่อสามปีก่อนเขาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมดำเนินคดี
ขณะเข้าไปล่าลูกช้างป่าบริเวณพื้นที่ป่าเด็ง
ภายในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
แต่ปัจจุบันได้พ้นโทษกลับมาทำไร่ในพื้นที่แห่งหนึ่ง

โดยเขาให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับขบวนการล่าช้างป่ากับทีมข่าวว่า
เมื่อได้รับการติดต่อจากนายทุนและพ่อค้าคนกลาง
ขบวนการล่าช้างป่าที่มีสมาชิก สี่ถึงห้า คน
จะเข้าพื้นที่พร้อมอาวุธปืนที่ได้รับการสนับสนุนจากนายทุน
โดยอาศัยความชำนาญในการแกะรอยเท้าช้าง
จากนั้นจะดูทิศทางลมเพื่อที่จะแฝงตัวอยู่ใต้ลมไม่ให้ช้างได้กลิ่น
เมื่อเจอเป้าหมายจะใช้วิธีการยิงแม่ช้างและพี่เลี้ยง
ก่อนเข้าไปเอาลูกช้างพายอายุประมาณสองปี
หรือสูงกว่า ห้า ฟุต มีลักษณะหางดก เล็บสมบูรณ์
หูไม่ฉีกขาดและช้างต้องมีนิสัยร่าเริง
จากนั้นจะฝึกให้เชื่องโดยนำไปผูกกับต้นไม้และตบหูทั้งสองข้าง
ใช้เวลาเพียงหนึ่งวัน ลูกช้างจะทำตามคำสั่งทุกประการ
คนที่ไปจับส่วนใหญ่ก็รอบๆป่านั่นแหละ
คือคนในพื้นที่ ส่วนใหญ่
แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ที่แกล้งที่เดียวหรอก
มัน ครอบคลุมทั้งประเทศนะครับ
มันก็มีประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็มีข้ามมามั่ง
เมื่อลูกช้างทำตามคำสั่งแล้ว จะติดต่อกลับไปยังนายทุนใหญ่
เพื่อส่งรถบรรทุกเข้ามาขนย้ายช้างออกนอกพื้นที่
โดยคนขับรถจะมาพร้อมกับตัวรูปภัณฑ์

เพื่อเป็นหลักฐานแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ตามด่านต่างๆ

จะต้องมีข้าราชการของรัฐออกใบเคลื่อนย้ายให้

ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี สุรินทร์ สุโขทัย

พูดง่ายๆว่าตั้งแต่มันมีการท่องเที่ยว
เกี่ยวกับ ช้างเข้าไปเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว

ว่ามันมันมีความต้องการทางทางลาดตรงนะพี่

เกี่ยวกับปางช้างใหญ่ๆเขาก็ต้องการช้างเยอะ มัน
มันมันลื่นถ้าถ้ามีข้าราชการมาเกี่ยวข้อง
แต่ว่าจะเป็นใครยังไงมันก็ ไม่รู้

จะเดินลัดเลาะตามสรรเขาในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน

บริเวณบ้านทะลุพุโคะหรือบ้านกรรมปอ
บ้านห้วยโปร่งและบ้านห้วยช้างเผือก
ก่อนที่จะออกมากบดานในพื้นที่อำเภอสวนพึ่ง

ที่จะนำช้างจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังประเทศไทย
ซึ่งคำให้การทั้งหมดตรงกับข้อมูลที่เจ้าหน้าที่การข่าว
แจ้งกับทีมข่าวให้ทราบก่อนหน้านี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน